ที่ผมโปรยเอาไว้บอกว่าจิตมนุษย์นี้ไซส์ยากแท้อย่างถึง
ผู้ชายคนนี้พิการนะครับแต่ว่าเขาไป
ข่มขืนควายครับคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วก็สารภาพบอกว่าคนเราถ้าจะข่มขืนควายได้เนี่ย
เขาใช้เหตุผลของการข่มขืนว่ายังไง
ผู้ชายคนนี้บอกว่ากินเหล้า เมา
เมาแล้วมีอารมณ์ฮะ เรียกว่าเชิงโปะจี เน่ไทยไปเชิงเออลองลองถึงกัน
งหนึ่งตู้ บินเลอะล้อ ปิดเครื่องโม เบ็ด ลองสิกันลอง เรา ปัญญาหนึ่งด้วย ช่วย เรื่องฮะไปเชิงฮะก็มาแล้วไทยแถว เขตตะเกเทงไปเชิงเลยจำบืนเฟ้อไปแล้วจนบนาเพื่อ ตัวเอง ยังยก กลางทำไมคลอง ยิงมัน
ที่เห็นแว๊บนี่นี่ที่เราวงไว้ให้นี่

คนนี้แหละทิ้งเอาไว้สงสัยใส่กลับไม่ทัน
นี่เป็นคลิปวิดีโอที่ชาวบ้านถ่ายไว้ได้บางส่วน
ขณะที่ผู้ก่อเหตุ ข่มขืนควายวิ่งหนีไปแล้ว
หลักฐานเอาไว้ให้ควายดูเมื่อกี้นี้นะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านเตาแดกหมู่ที่หก
ตะบนตรวจอำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินฮะ
ผู้สื่อข่าวทราบเรื่องก็ลงพื้นที่เลย
ไปพบกับนางกองสอนนนอยู่บ้านเลขที่ แปดสิบแปด หมู่ หก
บ้านเตาแดกตำบลตรวจอำเภอศรีนรงจังหวัดสุรินทร์
เจ้าของควายที่ถูกข่มขืนเล่าให้ฟังบอกว่า
คืนวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะ

ฉันเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนใครทุบอะไรปักปักนะ
เอ๊ะหรือใครจะโยนอะไรหรือใครจะตีอะไร
ควายมันร้องคุณวรพรควายมันร้องอะ
ร้องออกมาชาวบ้านก็บอกว่าไปดูเถอะไปดูเถอะ
เธอลงไปดูไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งครับ
ยืนท่อนล่างเปลือยเปล่านะฮะ

จากนั้นผู้ชายคนนั้นก็วิ่งหนีไปครับ

ตอนนั้นไปเจอครั้งแรกเขาก็เอาควายยายจูง

มัดใส่กับเสาเข็มเสารั้ว

ให้มันอันนั้นจะได้ไหมกระดุกกระดิกได้นะ
นั้นก็ได้รองเท้ารอบแรก

แล้วมันเปลือยจ้อนเปลือยท่อนล่าง
ค่ะเขาได้ตีเขาได้ทำร้ายควายเราบ้างไหม
ก็ตีหรือไม่ตีไม่รู้ได้ยินแต่เสียงท่อนไม้
ตุ๊บ รุนแรงเนอะยายก็เลยตกใจยายก็รีบลงมาดู
จากนั้นก็ทราบว่าในเอในเอเป็นใครอะ
ในเอเนี่ยเป็นผู้ชายพิการขาขวาอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละครับ

มีพฤติกรรมยังไงรู้ไหมพฤติกรรมของเขาที่ชาวบ้านบอก
ก็คือชอบข่มขืนสัตว์ ข่มขืนคนแก่
แล้วทำอยู่นี่นี่เรามีสถิติให้ดู
มาดูพฤติกรรมของนายเอหน่อยที่ชาวบ้านพอจะจำได้นะ
ต้องใช้คำว่าพอจะจำได้ข่มขืนควายในสองครั้ง
วัวสองครั้งข่มขืนคนแก่แล้วข่มขืนคนพิการด้วย
เดี๋ยวนะคะถ้ามีประวัติอย่างนี้นี่ยังเดินไปเดินมาในหมู่บ้านได้เหรอ
คืออย่างนี้สังคมในในท้องที่เขาเนี่ยเหมือนกับคนหมู่บ้านเดียวกันไง
คือถ้ามันไม่เหลือบากกว่าแรงอะไรเขาก็ไม่ได้แจ้งความคุณวรพร
จากสี่อย่างนี้แล้วยังชอบดูผู้หญิงอาบน้ำด้วย
นี่นี่นี่ผู้ก่อเหตุ ใช่
พอมาก่อเหตุครั้งนี้นะครับทางเจ้าของควายเนี่ย
เขาก็บอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้วไปแจ้งผู้นำ
ไปแจ้งผู้นำชุมชนแล้วแจ้งความแล้วที่สถานีตำรวจ
เพราะว่าทนไม่ไหวแล้วนะฮะครั้งนี้เรียกร้องให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยเดี๋ยวมาทำอีก
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าไอ้วันเกิดเหตุในพี่นักข่าว
ผมก็กินเหล้าเข้าไปไงมันเกิดอารมณ์ เกิดอารมณ์ทางเพศ
เขาพูดแบบไม่อายนะเขาบอกว่าก็เลยไปปลดปล่อยอารมณ์ในข้อควายนะฮะ
อันนี้อ่านดีไหมเนี่ย ข้ามไปหน่อยแล้วกันนะฮะ
เพราะว่าอ่านไปอาจจะไม่เหมาะสมเขาบอกว่าแต่มีคนมาเห็นซะก่อนเขาก็เลยหนีนะฮะ
ส่วนทางคดีเนี่ยตำรวจเนี่ยเรียกทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยแล้วก็เปรียบเทียบปรับนะ
แล้วก็สั่งให้ผู้ก่อเหตุคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะ
คราวหน้าดำเนินคดีแล้วนะคู่กรณีก็ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งฮะ
ก็เป็นเรื่องออกจะวิปริตซะหน่อย